เพราะว่าเนี่ยคุณที่ฉากที่คุณพูดถึงนั่นแหละ
เขาพูดถึงกันเยอะมากเลยบอกว่าเอ้ยเขินไหมนะคะ
ไปถามยายายายาก็บอกว่าเออนะคะก็เขินอยู่เหมือนกันค่ะ
เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เล่นถึงเนื้อถึงตัวขนาดนี้

มันคือความสัมพันธ์ของมนุษย์ที่แบบว่า
คือเราโตด้วยอะค่ะมันก็เลยรู้สึกว่ามันได้แบบ
มันไม่ได้เขินขนาดนั้นมันพร้อมที่จะเล่นลุยเต็มที่
แล้วก็มีพี่แอ้วกับพี่แอนซึ่งเราไว้ใจกันมากด้วยค่ะ
ก็เลยออกมาแบบสุดพอสมควรค่ะ

อาการหมอนรองกระดูกแตกของคุณแม่ปลาด้วย

อาการหายดีเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
ก็ยังเหมือนเดิมค่ะยังไม่ได้แบบหายร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ

แม่ก็ดื้อมาตลอดอยู่แล้วค่ะถึงแม้ว่าจะป่วยหรือไม่ป่วยก็มาอยู่ดีค่ะใช่
ตามอายุค่ะหนูเชื่อว่าแบบคนที่อายุเท่าหนูแล้วมีแม่อายุเท่าคุณแม่หนู
ก็จะแบบเป็นห่วงเรื่องเดียวกันค่ะ
ก็ อะไรมันหายากแล้วอะไรอย่างนี้ นะคะ
อันนี้ยายาไปสร้างฝ่ายที่จังหวัดลำปางนะคะ
คุณสวยทำดีด้วยนะคะรับรองผลบุญส่งให้นะคะคุณแม่หายไวอย่างแน่นอน